คุณผู้ชมคะเมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ครอบครัวเทพิทักษ์ได้มีการทำพิธีชาปนกิจให้กับป่าเดียชุมพรเทพิทักษ์นะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมากค่ะ
บรรยากาศโดยรอบสาราบำเพ็ญกุศลวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
แน่นขนาดไปด้วยญาติสนิทและคนใกล้ชิดของครอบครัวเทพิทักษ์
ตลอดจนคนในวงการบันเทิงหลายรุ่น อาทิหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ฤทธิ์ลือชา เศรษฐาศิรฉายา
พร้อมกับลูกสาวอีฟพุทธิดาไพโรธสังวริบุตร นัทมีเรียและนิโคเทริโอ
รวมไปถึงแฟนหนังแฟนละครทั้งของชุมพรเทพิทักษ์และหนุ่มสอนรามลูกชาย
ที่เดินทางไปร่วมไว้อาลัยนักแสดงอาวุโสผู้เป็นที่รักของคนในวงการบันเทิงเป็นครั้งสุดท้าย
การนี้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
ให้ผู้แทนพระองค์เชิญดอกไม้จันทร์ประธานสำหรับพิธีชาปนกิจครั้งนี้ด้วย
ซึ่งบรรยากาศก่อนที่จะทำการประชุมเพลิงหนุ่มสอนรามเป็นตัวแทนกล่าวคำอาลัย
หลังจากนั้นทำพิธีถวายผ้าบังสุกุลและประกอบพิธีชาปนกิจ
ให้ผู้ที่ไปร่วมงานทยอยวางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพ
ซึ่งตลอดพิธีหนุ่มสอนรามและคุณแม่มยุรีต่างมีสีหน้าสุดโศกเศร้า
แต่ยังคงทำหน้าที่ดูแลผู้ที่มาร่วมพิธีในวันนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจทางครอบครัวก็จะแบ่งอัฐิออกเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ที่วัดสะเกดเพื่อให้ลูกหลานได้ไปกราบไหว้ทำบุญ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะจะนำไปลอยอังคารค่ะ
สำหรับป่าเดียชุมพรนะคะได้อยู่ในวงการบันเทิงของเรามาอยู่นานนะคะกว่า ห้าสิบ ปี
ซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยก็มีผลงานผ่านทางจอละครให้เราได้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็จะรับบทร้ายรวมไปถึงยังทำหน้าที่ในการเป็นผู้กำกับหนังอีกด้วยนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเขาจะจากไปแต่เชื่อเหลือเกินว่าผลงานของเขาจะยังอยู่กับพวกเราตลอดไปอย่างแน่นอน
แล้วก็อยู่ในหัวใจของแฟนหนังแฟนละครชาวไทยด้วยนะคะ